ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์แล้วนะครับ

ของนักมวยแห่งค่ายจิตเมืองนวลแล้ว

ทุกคนนั้นทุ่มสุดตัวจริงครับ

โปรโมเตอร์หญิงที่เปรียบเสมือนหัวใจของที่นี่
ลงทุนคุมซ้อมเองกับมือเลยทีเดียวครับ

ว่าซ้อเอนั้นเป็นผู้สารงานต่อจากสามี

ที่สามารถนำพานักมวยของค่าย

เอ๋ใช้ชีวิตแบบ เหมือนลูกแท้ๆ

เรามีอะไรเราก็จะเล่าสู่กันฟังหมด

กูสู้ตายเพื่อแม่กูเลยนะ ใส่เต็มเลย ใส่เต็มเลย
คือไม่ใช่หัวหน้าค่ายกับกับนักมวยอะ
คือแม่กับลูกเอ๋อยากสร้างมวย
ให้เป็นมวยเงินแสนในศึกในสายได้เยอะที่สุด
ค่ะแล้วก็สำหรับนักมวย
เอ๋ก็อยากให้ลูกทุกคนมีแชมป์ติดตัว
เป็นเกียรติยศกับตัวเองแล้วก็เป็นชื่อเสียงของค่าย

รถถังจิตเมืองนนท์หนึ่งในสตาร์ค่าตัวเงินล้านของค่ายนี้
ที่ซ้อเอปลุกปั้นมาจนเข้าตาผู้บริหารของวันแชมเปี้ยนชิป

นับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจครับ

หนึ่ง เอ๋ชอบในการ วิถีทางมวยของเขา
ตรงที่ว่าเขาพูดมาคำนึงว่า
คุณชาตรีเนี่ยเขาเคยเป็นนักมวยมาก่อน

ถ้านักมวยบางคนเก่งหรูหลาแต่นิสัยแย่

แล้วก็เป็นค่ายมวยที่โดนเอาเปรียบ

เอกก็ภูมิใจมากๆแล้วก็ดีใจมาก
ที่เรายืนด้วยขาเราเอง
สมองหนึ่งสมองหนึ่งขา
ด้วยตัวเราเองเนี่ยทำให้ลูกทุกคนเนี่ย
มายืนจุดที่สูงที่สุดแล้วก็ดีที่สุด
แล้วก็ทำให้เอ๋ภูมิใจที่สุดนะคะเอ๋ดีใจมาก
ก็แม่ก็สู้มาลำพังคนเดียวครับ
อ้วนก็ได้จากไปตั้งแต่พ่ออ้วนจากไปก็ปีกว่า
แล้วก็แม่ก็เดินสู้มาคนเดียว
ใช่ครับคอยพยุงนักมวยของพ่ออ้วน
ให้ยืนเป็นมวยเงินแสนได้ทุกคนครับ

ที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคเพียงลำพังอย่างซ้อเอ
จะประสบความสำเร็จได้ในวันนี้
ต้องขอชมในความอดทนและใจสู้ของเธอเลยแหละครับ

ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน